มันมาต้องพึ่งพาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญช่วยกำจัดต่อทีครับ
ต่อมาแล้วพึ่งพาอะไรไม่เข้าใจ
นี่ต้องไปตามไปตามผู้เชี่ยวชาญมากำจัดต่อเพราะว่าอะไร

ถ้าโดนต่อต่อยมาโอ๊ยโดนต่อต่อย ปุ๊บ

เอ้าแล้วสรุปโดนอะไรต่อยมา

เอ้า ไม่เข้าใจแล้วเนี่ยงง

เออแล้วทีนี้พอโดนต่อต่อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในเวลาต่อมา
ตายตามข่าวคือตายเลย

คุณอยากเสียชีวิตตอนนี้เลยไหม

ไปที่นี่ตะบนท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาบอกว่าต่อมาทำรังที่นี่ก็เลยต้องฝากไปยังผู้เชี่ยวชาญช่วยมาจัดการที่

เหตุผลเพราะว่ากำจัดมันตอนกลางวันไม่ได้ต้องรอให้มันแบบค่ำๆก่อน

ต่อตัวต่อมันจะเข้าไปนอนในรัง
ช่วงนั้นแหละคือช่วงที่จะจุดไฟเผามันรมควันมัน
อันนี้ไม่ได้มาทรมานสัตว์นะมัน เป็นวิ ธีการในการ กำจัดมันจริง เป็นวิธีการค่ะ
เมื่อทำการเผามันรมควันมันแบบนี้แล้ว

ชาวบ้านเขาจะนำรังออกมา
ตัวอ่อนต่อที่มันอยู่ภายในรัง
นี่แหละฮะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพรชั้นดี
บางคนนำตัวอ่อนของมันเนี่ยไปดองกับน้ำผึ้ง

เป็นยาบำรุงกำลังชั้นดี

คือเราเล่าให้ฟังก็จริงว่าเออตัวต่อไอ้ตัวอ่อนเนี่ย
เอามารับประทานได้เหมือนกับว่ามีความเชื่อเป็นยาบำรุงกำลัง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณ
จะอยู่ไปเอาเองไปทำเองกำจัดเองไม่ได้
ไม่มีความรู้ความชำนาญความสามารถไปเองแล้วก็โดนต่อย

เพราะงั้นการสังเกตต้องดูให้ดีตัวต่อมันตัวใหญ่โดนต่อยที
ก็เจ็บเจ็บปวดปวดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกถ้าหากเจอต่อหัวเสือลักษณะแบบนี้
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือผู้เชี่ยวชาญให้มากำจัดจะดีกว่าและดีที่สุดครับ